เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ชี้ช่องประหยัดด้วยของถูกที่ต้องบอกต่อกับร้านลุงทู
ตามสั่งอิ่มละสิบที่ผ่านมากี่วิกฤตก็ไม่เคยล้ม
พร้อมขอก้มหน้าทำอาหารขาย
ด้วยราคา สิบ บาทต่อไป
เพราะอะไรที่ทำให้ร้านนี้ปัจจุบัน

ขายได้กว่าวันละ สามพัน ชิ้น
พร้อมเรื่องราวเส้นทางการทำมาค้าขาย
และความสำเร็จจากเจ้าของร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบ
เพราะอะไรความอร่อยนี้ถึงถูกพูดถึงมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ

ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ

ใครที่ชอบกินต้มเลือดหมูต้องฟังทางนี้เลย

บอกเลยว่าเป็นของโปรดของผมเหมือนกันเลยนะครับ

ใช่ใช่บางร้านมันรู้สึก
แต่ว่าร้านที่แม่จะพาไปวันนี้นะคะรับรองว่า

ต้มเลือดหมูร้านสุภาโภชนา
ที่ยืนหนึ่งคล่องใจมหาชนมานานกว่าสามสิบปี
ลูกค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

หวานน้ำต้มกระดูกเป็นที่สุด
ที่สำคัญครับเครื่องในเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อย
เดี๋ยวเราไปถามคุณลุงวสันกุศลธรรมรัฐ
เฮียเสงเจ้าของร้านกันสักหน่อยว่า
ทำยังไงยังไงเครื่องในเหล่านี้ถึงไม่มีกลิ่นคาว
การล้างเครื่องในก็ต้องล้างสะอาด
แล้วเวลาต้มนี่ต้องใช้เวลาต้มนานอย่างน้อย

ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคุณผู้ชม
และไม่เหมือนใครนั่นก็คือ
การใส่จิงจูฉ่ายลงไปด้วย ซึ่งว่ากันว่าสมุนไพรจีนชนิดนี้นั้น
ส่งผลดีต่อสุขภาพนั่นเองล่ะครับหรือถ้าใครไม่ชอบจิงจูฉ่าย
จะเปลี่ยนเป็นใส่ใบตำลึงแทนก็ได้ที่นี่เขาก็มีไว้บริการโอ้โห
คุณผู้ชมดูสิครับแต่ละชามที่เสิร์ฟให้กับลูกค้า
เครื่องเนี่ยแน่นเอี๊ยดจัดหนักชนิดที่ว่ากินชามเดียวจุกกันไปเลยทีเดียว
เห็นจัดเต็มแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับแค่ชามละสี่สิบบาทเท่านั้น
ใครอยากจะไปทานต้มเลือดหมูที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรร้านเขาตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมก่อโชคชัย
แวะไปกินกันได้เด้อด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เราจึงยกให้ต้มเลือดหมูร้านสุภาโภชนาเป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองกำแพงเพชรนั่นเอง
ร้านนี้นะครับเขามีเสริมสุขภาพด้วยสมุนไพรอย่างจิงจูฉายนะครับเป็นส่วนประกอบด้วย
นะครับ เอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวกำแพงเพชรนะคะ ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันได้ค่ะ ครับ
หรือว่าจะโทรไปสอบถามก็ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ
คุณเชื่อประโยคนี้ไหมว่าไอเดียที่แปลกสามารถสร้างความแตกต่างได้
เชื่อเชื่อเชื่อ เพราะทุกวันเนี้ยมันอยู่กันด้วยไอเดียจริงๆนะพี่อาร์ม ถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นจะช้าอยู่ทำไมล่ะครับไปดูไอเดียแปลกแตกต่างที่สร้างรายได้กันเลยดีกว่า
พาทุกคนไปที่นี่เลยครับร้านโรงผีหมี่เกี้ยว
เป็นร้านบะหมี่เกี้ยวเล็กครับ
ที่อยู่ในซอยข้างโรงเรียนวัดสะเกดเขต
ป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับเชื่อไหมเขาเปิดมาได้
และอีกหนึ่งไอเดียที่ดึงดูดลูกค้าจนยุบัตรเลยนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของความหลอนครับ
ดูสิฮะมีทั้งโรงศพ มีทั้งโกรธใส่อัฐิ

ผมว่านี่ของปลอมแหละซื้อจากร้านใหม่มาวาง
ใช่ไหม เออ ของจริงของจริง
คุณพระคุณเจ้าเดี๋ยวนะ

ของจริงแต่เป็นของใหม่

คุณพี่นัชชาอภัยเสวดนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าว่าไอเดียทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะชื่อร้านอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะ
เกิดมาจากการที่บ้านของคุณพี่นัชชาเนี่ย
เขาอยู่ติดกับโกดังเก็บศพ

แถมในซอยเนี่ยยังเป็นโรงงานทำโรงศพ
คนทั่วไปเขาเรียกซอยนี้ว่าซอยโลงผี
คุณพี่เขาก็เลยหยิบเอาตรงนี้นี่แหละครับ
มาสร้างจุดเด่นให้กับร้านของเขา
จนตอนนี้ลูกค้าแน่นเอียด

เป็นเสมือนแม่เหล็กนะครับที่คอยดึงดูดลูกค้า

ลูกค้าเยอะรายได้เนี่ยก็เยอะตามนะครับ

สร้างความแตกต่างให้ธุรกิจของท่าน
เพราะนั่นก็คือหนทางสู่ความรวย

แต่ก่อนไปนะครับขอถามทั้งสองท่านนี้ก่อนว่า

เคยราคาถูกที่สุดที่กี่บาทครับ

ประมาณอะสามสิบสี่สิบประมาณนี้
ไฮโซ นี่แพงแล้ว
แพงแล้วเหรอสามสิบนะ

ก็กินได้ครับ เฮ้ย จริงหรือเปล่าคะ

งั้นอย่ารอช้าครับไปดูกันเลย

รู้สึกว่าจะปีสองกว่ามันขึ้นมาเป็นห้าบาท

ถ้ายังอยู่นะผมเลิกไปแล้ว
ไม่ตอนนั้นไม่เป็นเลยเพิ่งหัด

แต่ปีมันก็เข้าไปหลายปีแล้วล่ะ
ตามป้ายเนี่ยกะเพรากระเทียมผัดพริกราดหน้า

แต่ถ้านอกรายการก็ ขอเพิ่มเป็นสามสิบ
เพราะผมให้กินฟรีเลยเพราะผมให้กินฟรีเลย
นานแล้วครับหลายปีแล้วตั้งแต่ลูกเขายังเล็กๆ

หาน้อยมากก็อร่อยมีคุณภาพแล้วก็

เพราะว่าราคานี้ก็คนเร่ร่อนจรจัดก็กินได้

คุณภาพที่ดีอร่อยแล้วก็ถูกมาก
ก็น่าจะเกิน ยี่สิบ ปี หายากมาก
ด้วยราคาที่ สิบ บาท แล้วก็ตามสั่งได้นะครับ

คือไม่ว่าเป็นเรื่องของรสชาติหรือว่าราคามัน
ปัจจุบันนี้เราจะหาลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยได้
และอย่างผมก็อยู่ระแวกนี้เราก็ทานร้านนี้ประจำ
กว่าปี อร่อยค่ะ รสชาติดี
ไม่เคยเปลี่ยนเลย ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
หายากนะ ราคาแบบนี้ไม่มีละ
แล้วลุงเขาก็ทำกันแบบกิจการครอบครัวเนาะ
เศรษฐกิจอย่างนี้ถ้าจริงๆถ้าจ้างลูกจ้างด้วยก็คงไม่ไหว
นานหลายปีแล้วค่ะ น่าจะเกือบ สี่สิบ ปี
ราคาถูกแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็สะอาดค่ะ
รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท

มันก็ให้แบ่งให้ลูกหลานก็พอกินกันนะ
ผมว่าไม่นะสนุกกับมันไปวันๆ

ทำนี่ก็รู้สึกสบายใจ
เพราะลูกค้าเวลามาทานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสออกไป
เราก็ ต้องนั่นเดซื่อสัตย์กับลูกค้า
แล้วก็ต้องใช้ของดีของดีของสด
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ลูกค้าแล้วกัน

จะไม่ให้เหลือเชื่อได้ยังไงก็ข้าวสิบบาทยังมีอยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอ

ต้องขอชื่นชมคุณลุงทูเลยนะฮะ
ที่ทำข้าวอร่อยแบบนี้ฮะแถมราคาย่อมเยาว์ขนาดนี้ให้ทุกคนได้อิ่มท้องกัน

ข้าวหลามอยู่ในอะไร
ข้าวหลามก็อยู่ในกระบอกไม้ไผ่สิคะคุณพี่
ทุกวันนี้ครับข้าวหลามนะฮะไม่อยู่เฉพาะแค่ในกระบอกไม้ไผ่แล้ว

ว่าเดี๋ยวพาไปดูรับรองทุกคนจะต้องอึ้งกิมกี่อย่างแน่นอน
มากันที่นี่นะครับตำบลคองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนครับ
จะพามาดูการทำข้าวหลามในกระลามะพร้าว

เพราะที่นี่ครับเขาทำข้าวหลามมะพร้าวอ่อนในกะลาขาย
ซึ่งตอนนี้ครับยอดขายนะฮะปังปุริเยมากขายได้ถึงวันละหนึ่งร้อยลูก

ที่เห็นกำลังตั้งใจเตรียมข้าวของกันอยู่นี่นะครับ

พี่เขาเป็นแม่ค้าขายข้าวหลามมะพร้าวอ่อนในกะลานะครับ
ครับคุณพี่เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งนะฮะ
นึกขึ้นได้ว่าแม่สามีนะฮะเคยซื้อข้าวหลามในกะลามะพร้าวจากอายุทยามากินครับ
บวกกับที่บ้านมีมะพร้าวน้ำหอมอยู่ด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะครับ

ลองทำข้าวหลามมะพร้าวอ่อนในกระลาสูตรของตัวเองดู

ตั้งแต่วันนั้นครับก็เลยทำขายซะเลย
วิธีทำนะครับต้องแช่ข้าวเหนียวสี่ถึงหกชั่วโมงนะครับ

จากนั้นครับหยอดข้าวเหนียวถั่วดำต้มและมะพร้าวอ่อนคลุกในกะลาครับ
ก่อนจะตักน้ำกะทิใส่และเผาในตู้อบเป็นเวลาสองชั่วโมง

เมื่อสุกนะฮะก็มาแพ็คเอามาห่อให้พร้อมขายและส่งลูกค้าได้ทันที

ซึ่งคุณพี่สุดารัฐนี่นะฮะจะทำสดเลยนะครับ
วันต่อวันเท่านั้นเพื่อให้ข้าวหลามนะครับมีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ
ที่ฟังพี่ป้องมาเนี่ยมีอยู่สองเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ

เขาต่อยอดจากสินค้าที่เขาเคยกิน
แล้วก็มาทำเป็นสูตรของตัวเองและเป็นสิ่งที่เขาก็มีอยู่แล้วด้วย
ถ้าคุณพี่สุดารัฐทำได้

คือเราพูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยเพิ่มความแตกต่างให้กับสินค้าของคุณได้
คุณเนี่ยจะได้เปรียบคู่แข่งรายอื่น
วันนี้ผมมีเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
จากร้านร้านหนึ่งมาฝาก
สามารถทำยอดขายได้วันละ

ร้านก๋วยเตี๋ยวปักหม้อย้อนยุคยินดีต้อนรับครับ
ผมเนี่ยได้ที่จากตรงตลาดมา

เพราะว่าแถวเนี้ยยังไม่มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับ
ก็เลยมาเป็นการขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคเนี่ย
ผมเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังทำงานเป็นไกด์อยู่ที่ญี่ปุ่น

เห็นคนญี่ปุ่นเขาไปทานไอ้ที่มันเป็นแบบสายพานเนี่ย
ก็เลยเอามาประยุกต์เข้ากับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเรา
เพื่อให้เป็นการดึงดูดลูกค้า
เวลาเข้ามาแล้วก็จะได้แบบทานไปแล้วอยากทานไส้อะไร
ก็สามารถดึงมาจากสายพานได้เลยครับ

ก็จะมีเป็นแป้งปกติอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นแป้งใบเตยครับผม
ก็มีทั้งหมด เจ็ด แบบครับผม ก็จะมีไส้
พี่พนักงานเขาก็จะมาเตรียมไส้กันตั้งแต่เช้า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
ด้วยความที่ว่าที่ร้านเราเนี่ยฮะมีน้ำซุปต้มยำ
ซึ่งน้ำซุปต้มยำเนี่ยเป็นต้มยำแบบสุโขทัย
ว้าว
มาถึงนะฮะลูกค้าก็จะเลือกน้ำซุปมาก่อนนะครับ

ในนั้นก็จะมีพวกเครื่องอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็หลังจากนั้นครับลูกค้าก็นั่งบนโต๊ะสายพานอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็อยากจะทานรสชาติแบบไหนไส้อะไรก็
ดึงออกมาจากตรงที่สายพานครับผม
ก็เราก็คิดเป็นจานๆครับจานละ สิบสอง บาท

น้ำใส สามสิบเก้า บาท เย็นตาโฟ สี่สิบห้า บาท
แล้วก็ต้มยำห้าสิบบาทครับ
ถ้าก่อนโควิดก็วันละประมาณพันกว่าจานครับผม
แต่พอหลังจากโควิดนะฮะมาก็เหลืออยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย จานครับ

ถ้าเป็นก่อนโควิดนะครับรายได้ก็อยู่ประมาณเดือนละหกแสนกว่าบาท

ค่อนข้างดีครับผมลูกค้าก็มารอ

เคล็ดลับความสำเร็จของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุค
ก็น่าจะเป็นที่ตัววัตถุดิบครับผม

แล้วก็เรื่องของการบริการการใส่ใจฮะลูกค้าครับผม
ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าเวลามาทานแล้วก็รู้สึกชอบ

เราก็มีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะครับ

นี่คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงขายได้สี่หมื่น
เอาเป็นว่าใครไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านนี้แล้ว

กลับมาพบกับลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบ
เป็นลูกชิ้นปลาที่ขายดีสุดในตอนนี้เลยนะคะ

อุ๊ยแป๊บนึงนะคะสามีไลน์มา

ว้าย บะหมี่เส้นชุ่มๆ จะสู้แก้มนุ่มๆของหนูได้ยังไง น่ารักอะ กลับบ้านถูบ้านเร็ว

เรื่องของเรื่องเนี่ยนะเวลาส่งข้อความก็ต้องมีบ้าง

กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังต้องเลือกเส้น

คุณสองคนเนี่ยพี่อาร์มน้องเนยเนี่ยเป็นอะไรกันครับ
มาส่งไลน์สวีทหวานนี่ผมเหม็นความรักมาก
คุณไม่มีส่งไปบ้างเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่มีครับเพราะว่าผมเป็นสายโสดแล้วก็มุ่งมั่นทำแต่งงานครับผม
พี่กล้าพูดได้เต็มปากได้ยังไงครับ อ้าว นั่นน่ะสิจริง เมียห้าคน

และมีอยู่ร้านหนึ่งครับที่ต้องแนะนำกันเลยนะครับ

อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยขาสั่น ไปหมดแล้ว นึกถึงก๋วยเตี๋ยวกล้องลูกชิ้นปลาในเยียบนะครับ

กูรูเรื่องลูกชิ้นปลานั่นเองล่ะครับ

ที่สำคัญราคามิตรภาพมากเลยล่ะครับ

มีเส้นปลาพวกเกี้ยวปลาน้ำ
พวกเส้นเล็กต้มยำบะหมี่ต้มยำนะคะ
ลูกชิ้นเราจะทำจะทำกับเราเอง

แล้วมีตัวใหม่คือตัวต้มยำมะนาว
มีหมูก็ชอบมีกุ้งด้วย

คุณมาชิมฮะตักเข้าไปเข้าปากแล้วโอ้นี่รสชาติไม่ต้องปรุงเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียเงี๊ยบ
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่พุทธมนตรสายสี่นะครับ
หรืออยากจะนั่งกินเย็นในห้องปรับอากาศก็ตามใจชอบได้เลยล่ะครับ
บรรยากาศร้านก็มีหลายท่านมาช่วยออกแบบนะฮะ
เราจ้างมาเขียนแบบแล้วมีครูบาอาจารย์มาช่วยเสริมด้วยอะไรด้วย
นี่โซนห้องแอร์นะครับ เข้ามาเย็นๆสบาย
มีพระพุทธรูปมีพระจำวันทุกวันนะฮะ
เพราะเราทำการค้าเราก็ต้องให้มันดีทุกวัน
นิมนต์พระประจำวันศรัทธาของเราแล้วก็มาตั้งบูบูชา
ลูกค้าจะได้ไหว้ด้วยเวลามีพระมาฉันตอนเช้า
ช่วยให้พรให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้ก็ได้รับพรด้วย
เรามีความสุขของเราเราก็อยากให้ลูกค้าทานแล้วก็มีความสุข

ผมจะได้เอาให้ให้ที่สตูลให้คุณป้องทานเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้มาแล้ว หนังปลาครับหนังปลาครับ และนี่ครับบอกนะฮะว่าเฮียเงียบครับเจ้าของร้าน
มาเสิร์ฟเองครับวันนี้ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อน ค่ะ งั้นเชิญนั่ง เลยครับเชิญนั่ง โอ้ ยจริงกลิ่นมันหอมนะ ครับ ครับเส้นใหญ่ลูกชิ้นปลายังไงยังไงโหกลิ่นกลิ่นเตะจมูกมาก หอม ครับ ถอด หน้ากาก แล้วนะฮะ มากค่ะ หอม ลูกชิ้นปลามาก ขออนุญาตเลียเลยนะคะ ของ เนยแบบขออนุญาตชิมเป็นลูกชิ้นลองนะคะคุณผู้ชม อะ แล้วพี่อาร์พี่อาร์ จับจอง ครับ งับ
ทำหน้าฟินมาก ฟินมาก อุ้ยอร่อยอร่อย ตาผมว่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับ เส้นทำจาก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
ความกรอบครับความนุ่มอยู่ในตัวเกี้ยวปลาของที่นี่ผมไม่เคยทานที่ไหนนะ
ที่ทานเข้าไปแล้วมันมีน้ำอยู่ในเหมือนเป็นเสี่ยวหลงเปล่าเลย
และอีกอย่างแล้วทุกอย่างผมไม่ใช้เครื่องเลยครับ
ใช้มือเราทำนะครับ ใช้มือทุกวันนี้ยังใช้มือทำอยู่นะครับ อ๋อใช้มือทำ
ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องจักรมากมายก็ไม่ใช้ ไม่ใช้
ไม่ใช้เพราะความอร่อยมันแตกต่างกัน ครับ เรียกว่าเฮียเนี่ย
พิถีพิถันหมดเลยตั้งแต่การเลือกปลาแม้กระทั่งเราแอบได้ข่าวว่าถั่วงอกยังปลูกเอง
เพาะเองคือถั่วงอกเพาะเองเนี่ย มันไม่ยาก จริงๆมันไม่ยากนะเฮียเนาะ
แต่ทานแล้วมันสุขภาพดีเสร็จแล้วเราก็มาเพาะแล้วก็มาขายเราเอง
มาขายกับก๋วยเตี๋ยวเราเอง มันทีเด็ดทีขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ที่ถั่วงอกนั่นแหละ

มันหวานมันทิ้งได้วันสองวันมันก็มันก็ไม่เน่า
ยินดีกับเฮียด้วย ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เจ๋งมากค่ะ
แล้วเฮียรู้ไหมครับว่าเขามาที่ร้านมาชิมมากิน

มารู้ตอนที่มีลูกค้าส่งส่งโทรศัพท์มาบอกมั่ง

มาบอกบอกให้เป็นไปไม่ได้

แล้วก็คอยถึงวันนั้นเขาประกาศแล้ว
คุณก็เออว่าจริงวะครับผม
เห็นบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จถึงวันนี้เนี่ย

เดินกับเราเป็นคนชอบเที่ยวอะ ครับ

เบื่อเราก็คิดจะทำอาชีพอะไรขึ้นมาสักอย่าง
เพื่อความอยู่รอดของเรา ค่ะ
คือไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ใช้ครับ
เลยไปศึกษาลูกชิ้นปลาเพราะเราเป็นคนชอบทานลูกชิ้นปลา

ชอบเลยก็ไปศึกษาดูเขาทำยังไงเนาะ

แถวเจ้าว่าเสือเนี่ยมันมีโรงงานลูกชิ้นอยู่เยอะ

เราก็ไปดูเขาทำไปนั่งคุยกับเขามั่งอะไร
แล้วก็มาดัดแปลงของเรา ลองทำดูได้เป็นยังไง ไม่ดีวันนี้เราทิ้งพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่
ค่อยทำไป แล้วแล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะลองผิดลองถูกแล้วได้สูตรที่ใช่
โอ้นานพอสมควรเป็นเดือนอะ
เป็นเดือนเลยเหรอ เป็นเดือนหนึ่ง ฝรั่งฝรั่งขายนี่บาง

เราต้องใช้มือสัมผัสความรู้สึกของมัน
ว่าเออมันมีความเหนียวความอะไรไหม ครับมันเหนียวได้ที่
พอที่จะปั้นเป็นลูกไม้ครับผม ต้องบอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
สี่สิบเก้าปีค่ะเฮีย เห็นว่ามีคนดังไปทานที่ร้านแบบเพียบเลย
ครับโอ้เยอะนะเคยมีคนบอกเลยนะถึงขั้นว่า
ถ้าจะเป็นผู้ว่าที่เนี่ยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก่อน
อาจจะกินแล้วจะได้เป็นผู้ว่าก็ได้นะครับเพราะความเพลงของมัน เออนั่น เห็นไหมเนี่ย
อย่างนี้เลย เรียกว่าสร้างชื่อเสียงมาจนโด่งดังเรียกว่าคนดังแวะกันไปทุกคน
แล้วอยู่ในร้านเนี่ยเราก็เป็นคนจัดการเองหมดทุกอย่าง
ในร้านเราก็บริการลูกค้าเพราะเราเป็นลูกจ้างของลูกค้า ครับ
แล้วก็ดูแลทุกอย่างตั้งแต่เข้ามาอะไรดูแลทุกอย่าง
ทั้งเก็บชามทั้งอะไร หาที่จอดรถให้อะไรให้ อ่า ครับ อ่า
ผู้สูงอายุเราก็จูงไปทานผู้สูงอายุเราก็พาไปเลี้ยง
เพราะเราตั้งไว้อยู่ว่าแปดสิบห้าเราทานฟรี อายุแปดสิบห้านี่ทานฟรี
เห็นว่าวันสำคัญอย่างวันพ่อหรือวันแม่แห่งชาติเนี่ย
ร้านเฮียเปิดให้ทานฟรีด้วย ครับเป็นวันพ่อครับเป็นวันเฉลิม
เป็นวันพ่อครับใกล้กับสมัยรัชกาลที่เก้ามาแล้ว ครับครับ
อืมแล้วต่อเนื่องเห็นว่ามีโครงการหนึ่งชามหนึ่งบุญ ครับ ยังไงบุญ
คือหนึ่งชามทำบุญคือหนึ่งชามเนี่ยทุกชามเกียรติเอาไปทำบุญ ครับ
ได้ร้อยสิบสองเตียงแล้ว ก็เหลืออีกแปดเก้าเตียง โอ้

ทำให้ลูกค้ามามีส่วนร่วมในในครั้งนี้
คือคุณมีเวลาไปเราก็เอาส่วนบุญที่คุณทานแล้วเราก็ไปไปร่วมกับเขา
คือแบ่งเราต้องแบ่งปันกันแล้วเราจะมีความสุข
นั่นคือหลักการในการทำธุรกิจของเฮียเงี๊ยบอะครับ
เราพอเพียงเราอย่าไปมุ่งอะไรเยอะแยะ
เราพอเพียงเราช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เฮียบอกว่าเปลี่ยนแนวไม่ค่อยอยู่เฝ้าร้านออกเดินสายเหรอครับ

ทำทุกอย่างแล้วบางทีเราก็ไปทำบุญของเรามั่ง
บางทีเราไปถ่ายละครเรามั่ง เดี๋ยว
อาชีพผมอีก เขาเป็นงาน อดิเรกของเฮียเขา ค่ะ เดี๋ยวให้เฮียเล่าดีกว่า ไม่ ศึกษา เฮียไปเล่นละครอะไรมาครับ
ไปเล่นได้ยังไงคะ คุณไพรัชศรีบุตรเป็นลูกค้าผม เป็นลูกค้าผม เลยคุยกันสนุก อ่า เออเล่นแม่ว่า อ๋อคุณไพรัชสังวริบุตร ครับ อ่า ลองเล่นละครไหม ค่ะ
เล่นแล้วดังไหม ยาวไหมเดี๋ยวแต่งบทให้เล่น บอกเอาเอาที่เขาแต่งบทให้เล่นก็ดัง อ่า เฮ้ย แล้วเฮียบอกว่าเอา

อยู่ดียกให้แม่เนยแทนแล้วนะ ไม่ใช่ให้ก็เอานะคะเฮียให้ก็เอานะคะเฮีย

ถ้าคุณได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาตกลงกันนะครับ

ผู้สืบทอดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียเงี๊ยบครับ
นอกจากจะมีหน้าที่ดูแลร้านแทนเฮียเงี๊ยบแล้ว
ยังเปิดคาเฟ่ต่อยอดธุรกิจของคุณพ่ออีกด้วยล่ะครับ
กาแฟของที่ร้านนะครับเป็นกาแฟคั่วเอง blend เอง
จะเป็นกาแฟที่เอามาจากทางด้านผาฮี
แล้วก็ดอยช้าง โดยมันจะมีกลิ่นที่หอมของทางดอยช้าง
ความเข้มมาจากบ้านผาฮี
ซึ่งมันจะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมหอม
มีเมนูแนะนำนะครับก็จะเป็นกาแฟในเงียบ
ทานไปแล้วจะได้กลิ่นกาแฟเต็มปากเต็มคำหรือว่าเต็มคอได้
ขอแนะนำเป็นกาแฟลำไย
ผมจะเอาลำไยมาเคี่ยวโดยใช้ความหวานของลำไย
หรือความหวานของผลไม้ที่เรียกว่าฟรุตโตสมาทำเป็นกาแฟ
อีกแก้วหนึ่งนะครับก็จะเป็นกาแฟน้ำส้ม
น้ำส้มของที่ร้านจะเป็นน้ำส้มที่คั้นเอง
ซึ่งจะได้ความหอมความหวานของของตัวส้ม
ผสมกับกาแฟที่หอมจะได้กลิ่นที่สดชื่น
นอกจากกาแฟสดแล้วที่นี่เนี่ยยังมีไอศครีมกะทิสด
ที่เนื้อเนียนนุ่มหอมกะทิแท้
และเมนูขนมหวานอื่นไว้กินแก้ร้อนได้อีกด้วยล่ะครับ
งานนี้ข้อกาแฟห้ามพลาดแน่นอน
ส่วนท่านใดที่อยากจะได้ของฝากติดไม้ติดมือไว้
ก็ต้องแวะมาที่ร้านของฝากนายเงี๊ยบครับ
ของผมเนี่ยครับก็รับจากหลาย ๆ แหล่งมา
ก็จะเป็นพวกกลุ่มของเกษตรกรไทยด้วยครับ
อย่างเช่นสับปะรดภูเขาไฟอะครับจากบุรีรัมย์ครับผม

เป็นพวกหมูสวรรค์จากนครปฐมนะครับ
อันนี้มะขามหวานนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทุกวันนี้คุณกรณ์บอกว่าเดินตามรอยเฮียเงียบมาตลอดเลยล่ะครับทั้งเรื่องการดูแลพนักงานการแบ่งปันให้กับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจนั่นก็คือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเป็นสิ่งที่เฮียเงียบเน้นย้ำมาตลอดนั่นเองล่ะครับ
ป๊าสอนว่าทำอะไรต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า

คือเรารู้ว่าของอันนี้ของเสียของไม่ดีอย่าขาย
เหมือนกับป๊าครับเพราะว่าถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวของป๊า
ลูกชิ้นเสียป๊าเขาไม่แจกแล้วก็ไม่ให้ใครด้วย

อร่อยใครที่ชอบกาแฟแบบคั่วแบบข้นหน่อย
มันจะมีความข้นความหอมของมันอยู่
ผมว่ามันเจ๋งที่ว่าหอมปลายจมูกอะ

คือกลิ่นกาแฟเน้นเลยถ้าใครชอบกลิ่นแบบนี้นะคะดีเลย
แล้วไม่ธรรมดานะคะเฮียนี่สายบุญจริง
เขาบอกว่ากาแฟหนึ่งแก้วทำบุญหนึ่งบาทด้วย
ครับคือกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็เจียดออกมาทำบุญหนึ่งบาท

ร่วมในนั้น ทำบุญให้ด้วย ทำบุญให้ด้วย นี่นี่ร่วมกัน ลูกค้าทุกคนนอกเหนือจากอิ่ม
แล้วนะยังได้อิ่มบุญกันด้วยอีกนะแต่อย่างนี้ครับนั่งฟังนั่งคุยกันมาก็ตั้งนานนะอย่างเงี้ยนะ อยากจะรู้จริงๆเคล็ดลับ
ของเราอะไรที่ทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจได้ยาวนานขนาดนี้ครับ อืม เราก็มีความซื่อสัตย์กับลูกค้า สินค้าที่เรามาเราต้องคัดสรรเราต้องคัดปลาที่ดี
คืออย่างอื่นมันทำได้ไม่ได้ครับแต่รสชาติมันก็เปลี่ยน

วันนี้ต้องขอบคุณเฮียเงี๊ยบนะครับเราได้ความรู้นะฮะ
เริ่มจากไม่มีความรู้เลยนะฮะศึกษาด้วยตัวเองนะครับ
เป็นลูกชิ้นปลาในเงี๊ยบนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับท่านใดที่อยากไปชิมนะคะ
อยากไปอิ่มบุญอิ่มท้องนะคะก็สามารถไปหาเฮียได้

ไลท์สี่ อ่าสองสาขานะคะ
มีโอกาสนะครับผมว่าไปลองทานแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเฮียด้วยนะครับ

ขอบคุณ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเฮียด้วยนะครับ ชนแก้วมาเลย ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะครับเจอกันใหม่เวลาเดิมครับ
สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นนะครับ
อย่าลืมฮะดูก่อนรวยก่อนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ไม่ใช่เขาสวีทอยู่ เขาสวีทกันอยู่